ครับดูตรงนี้หน่อยนี่ก็ถนนหนทางเหมือนกัน
แต่ว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาบอกว่าอย่าไปทำเลย
อย่าไปหาทำขี่รถผ่านคลองสำโรงที่สมุทรปราการตอนกลางคืน
แล้วเจออะไรไปดูนะฮะ ครับของสำโรงนะครับ ผมขับวินเนี่ยครับ ไอ้หนุ่มพี่ขับวินเนี่ยพี่กลัวหมดเลยเนี่ย โอ้พี่
กลัวใจหายหมดเลยหนุ่มเอ้ย แต่มันน่ากลัวจริงนะ แล้วหันมาเนี่ยจังหวะสุดท้ายนี่ ค่อยๆหันก็ได้ หันขวับเลย
หันมาซะแบบ พี่ขับวินเนี่ยพี่กลัวหมดเลยเนี่ย โอ้พี่กลัวใจหายหมดเลยหนุ่มเอ้ยพี่กลัวใจหายหมดเลยหนุ่มเอ้ย
โอ้โห เออแล้วชุดเชิด คือหันจังหวะเหมือนหนังผีเลยอะ

ท่านผู้ชมครับ คนที่ผ่านไปผ่านมาบอกอย่าเลย นี่ไม่รู้หน้ากากหรือว่าเขาเป็นไอ้
แผ่นมาร์คหน้านะ เออเลย เออใช่

มันอันตรายบางคนก็บอกมันอันตรายกับคนขวัญอ่อน ใช่ไหมเกิดเขาเป็นคนขวัญอ่อนขึ้นมาเห็นแล้วตกใจขึ้นมาเขาทำยังไง บางคนก็บอกว่าแจ้งตำรวจเลยพี่ ให้ตำรวจเขามาดูให้หน่อย เออเขาเขาก็ปกติดีแต่เขาตั้งใจมานั่งอย่างนี้ เพื่อจะหลอกคน หรือเขาเอใช่ใช่ใช่จริงนะมันอันตราย อมีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า ญาติญาติจะได้มาดู ต้องให้ชัดนะ ถ้ามีอาการอะไรก็รักษาแต่ว่าถ้าตั้งใจจะมาหลอกคนอันนี้ก็ไม่ได้นะ โอ้อย่าเลย